คุณผู้ชมครับในขณะที่ทางครอบครัวอย่างที่บอกครับ
คุณแม่รู้สึกว่าเหมือนกับมีลางสังหรณ์

จากความเสี่ยงของถนนและสิ่งที่แม่สัมผัสได้จากลางสังหรณ์

ชายเดียวแล้วก็มีหลานชายผู้เดียวอีกคือกัน
ทำไมยังไปที่จากแม่
เสียงร่ำไห้ของนางพัชราพรจันพิทักษ์

นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า
โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษาจังหวัดขอนแก่น
หลังลูกชายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัตรตกเหว

นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัว

ที่หวังฝากชีวิตไว้ยามแก่เท่า
และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พัชราพรเล่าว่าก่อนลูกชายจะเดินทางไปทัศนศึกษา

อย่าทิ้งแม่ ผมไปจะไม่กลับมา เหมือนเป็นการสั่งเสีย
และข่าวร้ายก็มาถึงเมื่อเวลาสี่นาฬิกา
หลังผู้ใหญ่บ้านประกาศหอกระจายข่าว
ว่าให้ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานไปทัศนศึกษา
รวมตัวกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน
จึงทราบว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลา สามนาฬิกา
หลังรถโดยสารปรับอากาศนำนักเรียน สี่สิบหก คนและครูอีก สี่ คน
ทัศนศึกษาที่อ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี

รถเสียหลักชนแผงกั้นคอนกรีตและเสาไฟฟ้าแรงสูง
บริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีวังน้ำเขียว
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ก่อนตกลงไปในเหวฝั่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ลึกเกือบหนึ่งร้อยเมตร
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หก คน บาดเจ็บกว่า สี่สิบ คน
ส่วนผู้สูญหายสองคนนั้นคณะครูยืนยันว่าไม่ได้ขึ้นรถมาด้วย
จากการสอบถามนักเรียนที่โดยสารมากับรถคันดังกล่าวทราบว่า
คนขับได้แซงรถคันหน้าแล้วหักเข้าเลนเดิม แต่รถเกิดเสียหลักเบรกไม่อยู่ จึงเกิดเหตุดังกล่าว
นายนพดลงามเหลือนายอำเภอนาดีพร้อมญาติผู้บาดเจ็บ
เดินทางไปโรงพยาบาลนาดี เพื่อเยี่ยมอาการผู้บาดเจ็บที่ยังนอนรักษาตัว ยี่สิบเก้า คน
ในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน
ส่วนที่เหลือรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหนึ่งและโรงพยาบาลกบินบุรี
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษาก็เงียบเหงา
มีเพียงครูเวรคนเดียวที่รอให้ข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้น
กับผู้ปกครองและญาติของนักเรียนที่เริ่มเดินทางมารอรับบุตรหลาน
ไปดูอุบัติเหตุที่ถนนเส้นนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน
เกิดอุบัติเหตุแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต แปดสิบสี่ คน
บาดเจ็บ หกร้อยหก คน
บริเวณเกิดเหตุนับว่าเป็นจุดเสี่ยงอีกหนึ่งแห่ง
เนื่องจากเส้นทางอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
โครงการขยายถนน สามศูนย์สี่ กบินบุรีปักธงชัย
จากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจร
เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ
และรองรับปริมาณรถที่เพิ่มขึ้น
และก่อสร้างสะพานคู่อุโมงทางลอด

ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
และอุทยานแห่งชาติทับลาน
ขณะเจ้าหน้าที่ยืนยันมีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ
มีไฟส่องสว่างและป้ายเตือนตลอดทาง

โดยเฉพาะผู้ที่ไม่คุ้นเคยเส้นทาง

และตรวจความพร้อมของรถทุกครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน